ขอพาไปดูเส้นทางชีวิตของคุณโบหน่อยค่ะคุณโบเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องกลายมาเป็นหัวหน้าครอบครัว
เพื่อที่จะหาเงินมาดูแลคนในครอบครัวแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างในบ้านด้วย
เรื่องราวของคุณโบน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันค่ะ
เครียดเครียดมากเครียดแบบคิดอะไรไม่ออก
คือแบบเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย

แล้วก็พาลูกหาหมอพาลูกหาหมอ

คือปัญหามันเยอะเครียด
เครียดมากเครียดแบบคิดอะไรไม่ออก
คือแบบเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย

คือเราคิดอย่างเดียวว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่าง

ก็เลยเปิด YouTube ดูนู่นดูนี่ดู

แรกอะคุกกี้อะฝึกทำที่แรกอะแข็งมากกินไม่ได้เลย จน ฝึกไปเรื่อยๆ มันเข้าที่แล้วก็มาโพสต์ขายมีไลฟ์สดค่ะ มีไลฟ์สด มีคนดูประมาณ
หกเจ็ดคน อันนี้คอนเฟกห่อละเจ็ดสิบเก้าบาทจ้า น้องเป็นลมชักและสมองฝ่อ

คืออาการแค่แบบยักไหล่ขึ้นเหมือนกระตุก
จนอายุหกเดือนน้องพัฒนาการไม่ไปไหน
อาการมันเริ่มเยอะจากกระตุกกลายเป็นเริ่มเกร็งแล้ว
หมอเคยบอกว่าน้องเขามีอาการชักหลายแบบ

ตอนนี้ทำได้แค่คือการกินยาประคองอาการไม่ให้ชัก
แต่ไม่สามารถที่จะทำให้เขาหยุดชักได้
มีนะ มีบ่อยมาก

ถ้าไม่ติดว่ามีลูกอยู่ตรงเนี้ย
อยากหายไปเลยไม่อยากอยู่
แต่วันนี้เราเรามีภาระเนอะเราทิ้งเขาไม่ได้

ตอนนี้มีขายข้าวในไลน์แมนเพิ่ม
แต่เป็นขายช่วงกลางคืนข้าวกะเพรา
บางทีขายข้าวไม่ได้เลย
ก็เครียดก็คิดแล้วว่าจะหาเงินจากไหนดี
จะทำอะไรเพิ่มดีประมาณนี้

แต่ก็ติดที่ว่าทุนเราก็ไม่มีกันแหละ

นี่ซับซ้อนซ้อนๆกันอะ

ถ้าไม่มีเขาก็คิดว่าอยู่ไม่ได้

เหนื่อยกับรายจ่ายต่าง
อยากฝากถึงแม่ที่
มีใครที่มีคนป่วย

ถ้าเป็นลูกเราเราก็มองหน้าเขาไว้

ชีวิตมันยังต้องเดินต่อเพื่อเขา

หรือว่าใครอยากจะเข้าไปอุดหนุน

บ้านขนมน้องบลุ๊กแอนด์บลุ๊กเบเกอรี่นะคะ

สอบถามได้ที่เบอร์

พวกข้าวกระเพราก็สามารถสั่งจากคุณโบได้เหมือนกันนะคะ